วันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐเขาก็มีการข่าวของเมื่อวานนี้

แล้วก็เลิกรากับภรรยาจริงเพราะรักจืดจาง

ซึ่งหลังจากที่เขาออกมาแถลงข่าวปุ๊บ
ภรรยา ออกมาแล้วนะ ฮะผู้หญิงก็ ออก มาด้วยเออ ภรรยาก็ออกมา

หลังจากได้ฟังคำชี้แจงของสามีผ่านสื่อไปแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย

ความรักเจือจางเปลี่ยนแปลงได้
แต่เป็นฝ่ายตั้มฝ่ายเดียวนะที่หมดรักไม่ใช่ตัวเธอเลย

เพราะเธอเองบอกว่าเธอพยายามประคับประคองมาโดยตลอด
และเพิ่งรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่าชีวิตคู่เนี่ยเริ่มมีปัญหาเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง

สำหรับประเด็นมือที่สามเพราะมือที่สามนี่แหละ
สำหรับประเด็นมือที่สามไม่อยากพาดพิงใครแต่ก็ได้รับรู้นะฮะ
เพราะว่ามีคนพยายามส่งข้อมูลให้เธอรู้มาโดยตลอด
คนที่ส่งข้อมูลก็น่าจะเป็นฝ่ายหญิงคนนั้นแหละที่ส่งให้เธอรู้นะฮะ
และวันนี้เนี่ยมีลูกนะครับก็เลยอยากจะรักษาความรู้สึกของลูกให้มากที่สุด
ส่วนในอนาคตจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้หรือเปล่านั้นตอบไม่ได้
แล้ว ลูกๆกี่คนสองไม่ใช่เหรอ นะครับ

ก็ภรรยานะคุณตุ๊กตุ๋นบอกว่าขอให้เวลาเนี่ยแล้วก็การกระทำของสามีเนี่ยเป็นเครื่องตัดสินเอาเองแล้วกัน
ส่วนเรื่องสิทธิ์ของการเลี้ยงลูกเนี่ยนะฮะเธอก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนดูนะฮะโดยที่ไม่กีดกันพ่อกับลูกแน่นอน
แต่หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นรูปที่มีการส่งต่อกันไปนะฮะแล้วก็มีคำพูดนะของน้องตุ๊กตุ๋นเป็นคำพูดที่แบบดีมาก
ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งซึ่งทำให้แบบทุกคนอ่ะมองเห็นแล้วก็เห็นใจฝ่ายหญิงมากว่านางบอกว่าอย่างนี้เจ็บที่ทำไมสองคนนั้นต้องมาทำให้ลูกของพี่เนี่ยต้องกลายเป็นเด็กบ้านแตกนะครับอย่าคิดจะพลากลูกไปจากพี่พี่สู้ขาดใจเรื่องตั้มก็สูงเรื่องตั้มตั้มไม่ใช่สามีแล้วก็คือไม่ใช่พี่อาจจะดูอ่อนแอในเรื่องของความรักที่มีต่อสามีแต่พี่
ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักที่พี่มีต่อลูก นางบอกมาอย่างนี้ ก็คือเขาจะดูแลลูกเขาถึงให้ที่สุดนั่นแหละถูก ต้องไหมในขณะเดียวกันก็มีคนออกมาโพสต์เริ่มจากคุณตะนารากรตียายนก่อนเลยนะคุณตะนี่ก็เป็นนักข่าวอยู่ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้คุณตะจะไปลง ที่ช่องไหน ก็ยังไม่รู้บางคนเขาบอกว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างอะ เอออืม อยู่ช่องไหน แต่คุณรู้
เลิกตุ๊กตุ๋นเนี่ยเหน็บว่าเฮ้ยถ้าพ่อที่เป็นพ่อที่ไม่ดีไม่ได้เนี่ย
ก็ควรใส่ถุงยางหรือทำหมันไปซะ อุ้ยตบปากแล้ว
คุณอย่างคุณไม่ต้องไปทำหมันหรอกเพราะมันน้ำเชื้อมันไม่ดี

ที่มีลูกเล็กด้วยกันสองคนแล้วอารมณ์ขึ้น

ตั้มบอกว่าความรักของผมมันจืดจาง
รับว่าเคยมีผู้หญิงอื่นจริงเท่านั้นยังไม่พอ
ตั้มยังพูดต่อว่าถึงจะเป็นสามีที่ดีไม่ได้
แต่ผมจะพยายามเป็นพ่อที่ดี
โหน้องใครเขียนบทให้พูดจ๊ะ
การนอกใจเมียการปล่อยให้เมียดูแลลูกที่ป่วย
ทั้งสองคนอยู่คนเดียวโดยพ่อไม่เหลียวแล
พูดเท่าไหร่ก็เป็นพ่อที่ดีไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำสิคะทำทำให้เห็นว่าตั้มเป็นลูกผู้ชายจริง
ถ้าทำได้ที่หลังอย่าลืมถ้าทำไม่ได้
ที่หลังอย่าลืมใส่ถุงยางนะจ๊ะ
หรือถ้าให้ชัวร์เลยก็ไปทำหมันซะ
จะได้ไม่ต้องมีลูกพอมีลูกมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบเขา

แต่มีทั้งสองคนแล้วเอาลูกป่วยด้วยเหรอ?
แต่หลังจากนั้นนะฮะนอกจากคุณตะนารากร
ก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่ออกมาพูดคุณหนิงปณิตา
ตายแล้ว นิงมาทำอะไรอีกแล้ว ทุกงาน
คุณหนิงวันนิตาก็มีการโพสต์นะฮะบอกมานะครับ
บอกว่าแย่ว่ะไม่ชอบเลย
อยากรู้ว่าคำพูดที่ว่าจะรับผิดชอบลูกให้ดีที่สุดเนี่ย
ถ้าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มเงียบไปเนี่ย
ยังคงทำได้ป่ะ ไม่ใช่ดีแต่พูดประมาณนั้นอะ

แต่บางทีมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวซึ่งเราก็ไม่รู้อีกถูกต้องไหมล่ะ
ใช่มันก็ไม่รู้ว่าสองคนนั้นเขายังไง
แต่ฟังแล้วก็น่าเห็นใจฝ่ายหญิงนะผมบอกเลย
น่าเห็นใจมากๆเลยไม่มันไม่คือผมผมอะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยโอเคผมเข้าใจแต่ลูกนี่สิ
เขาคิดไหมวันหนึ่งลูกจะพาพ่อไปไหน